และสิ่งที่ประชาชนคนไทยจะทำได้ก็คือ
ทำความดีทำหน้าที่ของตัวเอง

ก็ทำให้ความดีที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นได้นะคะ
อย่างเช่นอดีตพิธีกรคนหนึ่งนี่แหละค่ะ

ถวายในหลวงราชการที่เก้าด้วยการเดินเท้า
รับบริจาคคนละหนึ่งบาทค่ะ
เพื่อที่จะนำเงินส่วนนี้ไปช่วยเหลือผู้ป่วยในโรงพยาบาลสิริราช
เป็นผู้ป่วยโรคมะเร็งนั่นเองค่ะ
นายจิตติวัฒน์เตชะรัตนยืนยงค่ะหรือคุณทีมเนี่ยนะคะ
อายุ สามสิบเอ็ด ปี ก็เป็นอดีตพิธีกรมากฝีมือมากความสามารถอีกคนนึง
ก็ไปพร้อมกับเพื่อนร่วมกันทำความดีถวายในหลวงราชการที่เก้า
เป็นทุนช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็งค่ะ
โดยออกเดินเท้าจากเชียงรายตั้งแต่วันที่ สิบแปด กันยายนที่ผ่านมาละ
แล้วก็ไปพร้อมรถลากคันนี้คุณผู้ชม
รถลากคันนี้ก็ประดับไปด้วยธงชาติธงพปรพร้อมพระบรมชายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้า
โดยบอกว่าขอรับบริจาคจากประชาชนคนละบาทเดียวเท่านั้นล่ะ

ใช่บาทเดียวเท่านั้นที่ต้องการ
ซึ่งระหว่างทางก็มีประชาชนมาร่วมบริจาคแล้วก็ให้การสนับสนุนตลอดเส้นทางเลยค่ะ
โครงการนี้คือผมเดินจากเชียงรายลงมาสู่กรุงเทพ
คือตลอดเส้นทางสองข้างทางผมก็ มอบสติ๊กเกอร์ให้เป็นที่ระลึก

ซึ่งพี่น้องประชาชนที่ได้รับสองข้างทางที่ได้รับก็รู้สึก เห็นแต่ละคนก็รู้สึกดีใจมากๆ
เพราะว่าหลายคนเองก็ยังเศร้าศกเสียใจ
แต่จริงแล้วบาทเดียวเนี่ยมันรวมกันเยอะ
แต่สิ่งสำคัญที่พวกเราพี่น้องที่เล็งเห็นกันในกิจกรรมนี้คือ
เราไม่ได้มองว่าเหรียญบาทเป็นเป็นมูลค่าแล้ว
แต่เรามองเห็นคุณค่าในเหรียญบาทที่มีรูปพระองค์ท่านอยู่
บาทบางคนอาจจะมองว่าไม่มีค่าแล้วนะ
เพราะว่าปัจจุบันเนี่ย อันนี้พูดตรงเลยนะหนึ่งบาท บาททำอะไรได้
บางทียังซื้อลูกอมไม่ได้เลย ต้องสองบาท ไม่ได้แล้วตอนนี้ ค่ะ
บาท มูลค่าอาจจะไม่มากแต่คุณค่าเนี่ยมากและที่สำคัญในเหรียญบาทเนี่ยมีพระบรมชายา
ลักษณ์ของในหลวงราชการที่เก้าอยู่ และที่สำคัญท่านหนึ่งบาทได้จากคนไทยทุกคนเนี่ยนะ
เอาพูดง่ายเลยเจ็ดสิบเกือบเกือบเจ็ดสิบล้านคนคิดดูแล้วกันจะเป็นมูลค่าขนาดไหน

ทางด้านคุณทีมเนี่ยนะคะก็บอกว่าตั้งใจจะเดินให้ถึงโรงพยาบาลสิริราชก่อน
วันที่ยี่สิบหกตุลาคมตอนนี้เดินทางถึงอ่างทองแล้ว
แล้วก็มียอดบริจาคกว่าสี่แสนบาทนี่เป็น อีกหนึ่งความตั้งใจนะ
คือดิฉันเชื่อว่าบางคนเนี่ยเห็นแบบนี้ก็อาจจะให้มากกว่าหนึ่งบาทด้วยก็ได้
นี่ก็น่าจะประมาณได้ว่าเดินผ่านมา สี่แสน คนแล้วนะคะ
มีจิตใจดีแล้วก็ช่วยกันบริจาคเพียงแค่คนละหนึ่งบาทเท่านั้น
มันไม่ได้เหลือบากกว่าแรงอะไรเลยเนาะ
ถ้าเราเห็นอย่างนี้เราก็ต้องทำ
มันจะรู้สึกว่าบางทีเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าให้มากกว่าหนึ่งบาทเราก็ยอม ถูกต้อง